ทุกผู้ชมครับที่อุบลราชธานีนะครับมีเวทีหมอลำซิ่งที่บ้านหลังหนึ่ง
เขาก็จ้างหมอลำมาแสดงเพื่อจะแก้บนไปทำงานเมืองนอกกลับมา
ปรากฏว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านกับวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยยกพวกนะตีกันต่อยกัน
สุดท้ายมีเสียงปืนดังขึ้น วัยรุ่นต่างถิ่น ตายไปคนหนึ่งฮะ ค่ะ
ถูกยิงตายไปคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีเนี่ยฮะ
ตอนนี้ยังจับมือมือยิงไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ ในพื้นที่อำเภอตรการพืชผล
จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ นี่ลานเวทีหมอลำนะฮะ
ลานกว้างข้างบ้านหลังหนึ่ง ผู้ที่เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีนะครับ
สุริยะนะครับเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านนะ
อ่ามาดูหมอลำซิ่งถูกยิงเนี่ยบาดแผลกระสุนเข้าขมับซ้ายหนึ่งนัด
ที่ข้างหลังอีกสองนัดแขนซ้ายอีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตข้างเวทีหมอลำเลยโอ้โหโดนเข้าไปสี่นัด
ล่าสุดวันนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุข้างเวทีหมอลำ แล้วไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ห้าปลอกลูกกระสุนจุดสามแปด ที่ยังไม่ได้ยิงอีกสี่นัด
รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยเก้านัดนะครับ แล้วก็คุมตัวเจ้าของบ้าน

จ้างคณะหมอลำซิ่งมาเปิดแสดงเนี่ยนะฮะ
ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับอันนี้ชื่อสมมุตินะฮะ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้บอกว่าตอนที่หมอลำกำลังแสดงอยู่บนเวที
กลุ่มของผู้ตายเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านนะครับ
มาดูหมอลำซิ่งด้วยแล้วก็แน่นอนฮะตามสูตรครับ
เกิดการเขม่นทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
แล้วก็ชกต่อยกันชุลมุนวุ่นวาย จากนั้นมีการเครื่องปลาขวดเหล้าขวดเบียร์ใส่กัน
แล้วตามมาด้วยเสียงปืนดังติดต่อกันอีกหลายนัด
แล้วมีเสียงระเบิดปิงปองตามมาอีก คือชาวบ้านก็ต้องหาที่หลบนะฮะ
คือเดี๋ยวจะถูกกระสุนลูกหลงนะฮะ หาที่หลบกันชุนละมุนเลย
พอเสียงปืนสงบเสียงระเบิดสงบนี่ฮะก็มาเห็นว่ามีคนเนี่ยถูกยิงตาย
เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะฮะอายุสิบเจ็ดปีชื่อสุริยะ
ส่วนวัยรุ่นที่เหลือที่ว่าชกต่อยกันชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
ต่างก็พากันแยกย้ายวิ่งกันหนีไป หลบหนีออกไปจากที่เกิดเหตุ
ส่วนเจ้าภาพจัดงานนะครับคุณสอนนะฮะเจ้าเจ้าของบ้านด้วยนะครับบอกว่า
ทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทไอศครีมอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ออสเตรเลีย
ไปทำงานเมืองนอกอยู่นานหลายปีจนเก็บเงินได้จำนวนนึงพอแล้ว
ตัดสินใจเดินทางกลับมาอยู่บ้าน เพิ่งกลับมาเมื่อ สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อเมื่อวันก่อนนะฮะส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ว่าจ้างคณะหมอลำซิ่งมาแสดงแก้บน เพราะว่าบนเอาไว้ก่อนไปทำงานเมืองนอก
ว่าถ้าเกิดไปทำงานแล้วประสบความสำเร็จเก็บเงินเก็บทองได้เนี่ย
กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยจะจ้างคณะหมอลำซิ่งมาแสดงให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ดูเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ก็เลยจ้างมานี่นะครับก่อนเกิดเหตุคุณสอนบอกว่า
ระหว่างที่หมอลำซิ่งกำลังแสดงอยู่นายสุริยะที่เป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ต่อยกับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน แล้วก็ตามมาด้วยเสียงปืนอีกหลายนัด
มีเสียงระเบิดปิงปองด้วยชาวบ้านบอก พอเสียงปืนสงบลงสิ้นเสียงปืน ค่ะ
มาดูที่เวทีหมอลำกันก็พบว่านายสุริยะถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
คุณสอนยืนยันว่าขณะเกิดเหตุตัวเขาเนี่ยวิ่งไปหลบอยู่ในบ้าน
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายสุริยะอะไรเลย
ที่เจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจคราบเขม่าวดินปืนก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ตามขั้นตอนเท่านั้น
ว่าถ้าสมมติทำไอ้ประสบความสำเร็จในการงานผมก็จะมาแก้บน ครับผม อ่า แล้วปกติพี่ทำงานอะไรยังไง ผม
ครับปกติผมทำงานอยู่เมืองนอกครับ
ยินเสียง ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพวกผมก็วิ่งขึ้นไปข้างบนแม่ผมก็ดึงขึ้นไปข้างบนครับ
คือตอนตอนตอนที่เขายิงกันหรืออะไรนะครับ ไอ้ดนตรีอะยังยังมีอยู่ครับ
ส่วนศพของนายสุริยะนะครับวันนี้ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด บ้านอำภาพลนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อกับแม่นี่ทำงานอยู่สมุทรสาคร ต้องรีบมาอุบลเลยนะวันนี้
เพื่อมาดูหน้าลูกชายก่อนจะบรรจุเข้าโลงเนี่ยฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ พ่อก็มาจุดธูปบอกลาลูกชาย เป็นครั้งสุดท้าย
ก็มีลูกสาวคนเล็กนะฮะน้องสาวของผู้ตาย นี่ฮะ ที่พ่อก็กอดร้องไห้อยู่
พ่อของนายสุริยะบอกว่า พ่อกับแม่เนี่ยไปทำงานอยู่สมุทรสาคร
ลูกชายอยู่ที่บ้านที่อุบลกับปู่กับย่า
ตีสองเมื่อคืนนี้ผู้ใหญ่บ้าน ส่งรูปมาให้ดูทางไลน์
แล้วถามว่านี่ใช่ลูกชายหรือเปล่า
พอเปิดรูปดูเนี่ย นี่ฮะคุณสุรชัยบอกทีแรกก็ยังไม่ไม่แน่ใจก็บ่คิดว่า
ก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เป็นลูกเลยอย่าให้เป็นลูกชายเลย
นะเนี่ยผู้ใหญ่บ้านส่งรูปคนถูกยิงตายมาให้ดู
แต่พอภรรยามาดูเนี่ยภรรยาเห็นเสื้อเท่านั้นแหละ
ร้องไห้เป็นลมล้มลงเลยนะฮะเพราะว่าจำได้เสื้อแขนยาวที่ลูกใส่เนี่ย
คืนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยแม่เป็นคนซื้อให้เมื่อหลายเดือนก่อน
สุริยะเนี่ยบอกแม่บอกหนาวอยากได้เสื้อกันหนาวแขนยาว
ก่อนเกิดเหตุ คุณสุรชัยบอก มันมีสิ่งผิดสังเกตอยู่
เพราะว่าลูกชายพักหลังเนี่ยพูดกับพ่อกับแม่เนี่ยพูดจาดีผิดปกติ
ซึ่งไม่รู้เป็นลางบอกเหตุหรือเปล่านะครับส่วนรายละเอียดเรื่องคดีตอนนี้ยังไม่ทราบอะไรมาก
ยังรอการติดต่อจากทางตำรวจอยู่ ตอนนี้อยากให้ตำรวจเร่งรัดในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ยิงลูกชายเสียชีวิตมาให้ได้โดยเร็ว เพราะว่าทางครอบครัวรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
มันโหดร้ายเกินไป ผมบ่ให้อภัย ผมบอกได้เลยครับว่าผมบ่ให้อภัย
ผมคักหลาย มันรุนแรงเกินไป เฮ็ดกันถึงขั้นแบบ บ่คิดว่าสิไว้ชีวิตกันเลย
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่จับให้ได้ด้วยครับเด้อ
ผมขอร้องหลายๆจับคนที่เฮ็ดกับลูกผมให้ได้เด้อครับเด้อ
บอกลูกว่า ให้ไปดี บ่ต้องห่วงครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับท้องที่สพโคกจานนะครับ
ที่อุบลรัชธานีตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบว่า
วัยรุ่นสองกลุ่มที่มีเรื่องกันเมื่อคืนนี้ที่เวทีหมอลำเนี่ย
ที่ข้างบ้านคุณสอน มีใครบ้าง
เพราะหลังก่อเหตุก็แยกย้ายหลบหนีกันไปหมด
ต้องไปตามมาให้หมดเพราะชาวบ้านคงจำได้ว่ามีใครบ้างอะ
เป็นเด็กในหมู่บ้านกับเด็กต่างถิ่นที่อยู่หมู่บ้านใกล้
ก็ต้องเอามาตรวจคราบขม่าวดินปืนให้หมด
ว่าใครเนี่ยเป็นคนยิงเขาตาย ค่ะ